คดีความที่มีความคืบหน้าแบบรายวันเลยนะครับเรื่องของไอซ์หีบเหล็ก
คงต้องถามคุณสุภาษารานะฮะเพราะว่าเป็นแฟนพันธ์แท้คดีนี้
อย่าใช้คำว่าแฟนพันธ์แท้เลยได้อ่านประจำเลย
ก็เลยได้มีโอกาสติดตามนะคะเอาสรุปเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะคะ
สำหรับคดีไอซ์หีบเหล็กนะคะการแจ้งความเนี่ยมีสามเรื่องด้วยกัน
ยาเสพติดอาวุธซึ่งอาวุธนี้ก็ประกอบไปด้วยทั้งมีดแล้วก็ปืนนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีที่ ตั้งข้อหาไปแล้วก็คือการเสียชีวิตของนางสาวกิ๊ก
เพราะว่าหลักฐานมันยืนยันชัดเจนพิสูจน์ทราบได้ว่าคนตายชื่ออะไรเนี่ยนะคะ
แต่ศพที่ไปพบในบ่อน้ำตอนนี้กำลังสืบทราบอยู่ว่าเป็นใคร
ยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ตำรวจค่ะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
รวมถึงอยากทราบด้วยว่ามีผู้หญิงคนอื่นอีกไหม ที่ถูกนายไอซ์เนี่ยทำร้ายร่างกาย อ่า นั่นสิ ค่ะ ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดว่าเธอรู้จักกับนายไอซ์
และถูกทำร้ายร่างกายรวมถึงกระทำชำราวก่อนปีใหม่นี่เองล่าสุดเลยนะเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ
คือเธอเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ เธอรู้จักกับนายไอซ์
เพราะว่าได้แอดไลน์เข้ามาคุยกับเธอแต่การคุยไม่ได้เป็นลักษณะการจีบนะ
เป็นการเสนองาน น้องมาทำอีเวนต์ให้พี่ไหมงานสโคปงานก็คือขายของในบูธตามห้าง
เธอก็เลยเห็นเป็นเรื่องงานตกลงไปตกลงเรื่องค่าตัวไปเรียบร้อย
ตกลงว่าจะไปรับที่ไหนอะไรอย่างไรเรียบร้อยเธอบอกว่าในไอซ์เนี่ยบอกว่าจะมารับเธอไปทำงาน
ธันวาคมที่หน้าห้างแห่งหนึ่งเธอก็เลยไปยืนรอหลังจากนั้นในไอซ์จอดรถปุ๊บ
พี่นี่แหละชื่อไอซ์เธอก็ขึ้นรถไป สิ่งแรกที่เธอสงสัยคือ อืม
หลังจากนั้นนายไอซ์บอกว่าเดี๋ยวพี่จะขับรถไปที่อู่ซ่อมรถทำธุระแป๊บหนึ่ง
เธอก็ไม่ได้ลงจากรถนะแต่พอในไอซ์กลับขึ้นมาเธอก็เลยบอกว่าพี่หนูขอลงจากรถได้ไหม
ในไอซ์ไม่ให้ลงบอกพี่ทำธุระเสร็จแล้วนี่ไงเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อ
คืออ้างไปเรื่อยแบบนี้เนี่ยนะคะเธอก็ยอมเชื่อ
หลังจากนั้นพาเธอขึ้นรถมาที่บ้านของตัวเองค่ะซอยเพชรเกษมสี่
และในช่วงนั้นในไอซ์ใช้อาวุธปืนจี้ไม่ให้เธอลงเพราะว่าช่วงเวลานั้นเธอขอลงจากรถอีกทีหนึ่ง
เธอก็จำใจนั่งเข้าไปในรถเลยแล้วก็พาเธอขึ้นไปบนห้องล็อกประตูทันที
พอล็อกประตูเสร็จแล้วนะคะในไอซ์กรี๊ดเสียงดังมากเธอบอกว่าเสียงเนี่ยเหมือนผู้หญิงเลย
หนูเป็นผู้หญิงหนูยังกรี๊ดไม่ได้เท่าเขาเลยเธอก็สงสัยแล้วก็กลัวมากขึ้น
หลังจากนั้นค่ะลากเธอไปที่เตียง ใช้กำลังขืนใจเธอ กระชากศีรษะ นั่นไง
แขนเนี่ยกอดรัดฟัดเหวี่ยงเธอเอาไว้เธอก็เลยจำใจต้องยอม เธอบอกสู้แรงไม่ได้จริงๆนะคะ อืม
พอในไอซ์ขืนใจเสร็จเล่าเรื่องให้ฟังว่าเคยถูกอดีตพันรยาหลอกเชิดเงิน
มีเด็กมีนบุรีมาขอความช่วยเหลือหายตัวไปลักษณะเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง
สักพักในไอซ์ค่ะเดินไปที่อีกห้องหนึ่งห้องข้างเพื่อไปเสพยาเสพติด
ปิ๊งไอเดียเลยช่วงนี้แหละหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาส่งโลเคชั่นให้เพื่อน
บอกให้เข้ามาช่วยเหลือหรือบอกข้อมูลว่าถ้าฉันเป็นอะไรหลังจากนี้ไป
นี่คือจุดสุดท้ายที่ฉันอยู่บอกเพื่อนแบบนี้เอาฟังเสียงเธอเล่าหน่อยค่ะ
ไปถึงที่บ้านคือเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะเขาเขากรี๊ดกรี๊ดลั่นแบบ
เขาก็บอกว่าถ้าถ้ากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดไปเลยก็ไม่มีใครมาช่วยได้หรอกเดี๋ยวเขาจะช่วยกรี๊ดด้วย
ถ้าโทษที่เขาได้รับมันไม่สามารถประหารได้หรืออย่างที่คนเรียกร้องนะคะอย่างน้อยก็ขังเขาไปเลยค่ะไม่ต้องให้ออกมาข้างนอกเพราะหนูเชื่อว่าเขาไม่สามารถปรับพฤติกรรมได้อีกแล้ว
เพราะดีจริงนะ เพื่อนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันแจ้งความตำรวจ อืม
ตำรวจก็เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันและตัวเธอเองก็หนีออกจากห้องนั้นได้สำเร็จด้วย
เจอกับตำรวจกลางทางเนี่ยนะคะนอกจากนี้เธอเชื่อว่าน่าจะยังมีเหยื่ออีกหลายคนที่รอดชีวิต
ถ้าใครรอดชีวิตเธอขอร้องแบบนี้เลยให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมหน่อย
แต่สำหรับเธอแล้วนะคะเหตุการณ์นี้สร้างรอยด่างในจิตใจ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เธอบอกว่าไม่มีวันไหนนอนหลับสนิทเลย
เพราะทำตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ตอนนี้ก็เลยทำให้ชีวิตพังไม่มีชิ้นดีแบบนี้เนี่ยนะคะ